ที่ถ้าเห็นผ่านหน้าจอนะคะก็จะมีบทบาทละคร

ดูเรื่องข่าวก็อาจจะมีข่าวรักเลิกเยอะหน่อยค่ะ

ไลฟ์สไตล์สาวสวยคนนี้นะคะบอกเลยครบรถครบเครื่องจริงค่ะ
ถึงแม้ว่ามารีเนี่ยจะดูลุคเป็นสาวแซ่บได้แค่ไหนนะคะ
แต่คู่หูที่เธอรักมากก็คือน้องไฟเดย์
น้องไฟเดย์ก็คือน้องหมาตัวสีขาวตัวนี้นี่แหละค่ะ
เรียกว่าเจ้าไฟเดย์นะคะเป็นความฝันของมารีที่อยากจะเลี้ยงสุนัขตัวใหญ่ๆแบบนี้
เวลากอดมันจะแฮปปี้เนาะอุ่นอะ

และหลังจากได้ดูแลกันมา สอง ปีค่ะ มารีบอกว่าคนติดหมามากกว่าคนก็หมาติดคนซะอีกนะคะ
จะไปไหนมาไหนมารีก็อยากจะรีบกลับบ้านมาหาน้องหมาตลอดเวลาเลยค่ะ
และนอกจากสัตว์เลี้ยงแล้วนะคะเห็นสวยแซ่บบอบบางแบบนี้มารีเขาสายลุยนะคะ
ชอบแข่งรถแล้วก็แข่งมานานแล้วด้วยค่ะ
มีทางบกทางน้ำด้วยนะคะและอีกมุมหนึ่งเธอก็ชอบท่องโลกใต้ทะเล
ถ้าว่างเมื่อไหร่นะคะก็จะไปทริปดำน้ำเนี่ยค่ะ
ร่วมกับเพื่อนเวลาดำน้ำมันมีความสุขเนาะ

กิจกรรมเยอะแบบนี้นะคะหลายคนก็อยากรู้นะคะว่าเป็นผู้หญิง
แต่ชอบลุยขนาดนี้แรงบันดาลใจเนี่ยมาจากอะไร
บันเทิงไทยรัฐก็เลยแอบไปเมาส์กับมารีกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม

ไม่กลัวค่ะคือจริงก็เป็นคนที่แบบพร้อมลองอยู่แล้ว
แต่ว่าก็เป็นคนที่แบบเออพร้อมลองอะไรใหม่อยู่ตลอด

สวยนะคะ ใช่ค่ะ